ความคืบหน้าในการติดตามตัวอดีตพระพรมเมธี
ที่หลบหนีออกนอกประเทศไทยไปตามแนวชายแดนสุดท้ายไป
จนมุมที่ประเทศเยอรมนีคุณผู้ชมครับ
ล่าสุดนะครับทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

แล้วก็จะรับตัวอดีตพระพรมเมธีกลับมาดำเนินคดี
แล้วก็คาดว่าจะถึงเมืองไทยวันพุธนี้คือหกมิถุนายนครับ
หลังจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ติดตาม
ในการจับกลุ่มตัวอดีตพระพรมเมธี
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศาลราม

ที่มีข่าวพบว่าหลบหนีไปสปลาว
แล้วก็พบรถตู้ไปจอดทิ้งไว้ที่วัดแห่งหนึ่งที่นครพนม
แต่ว่าอดีตพระพรมเมธีเกิดไหวตัวทัน
หนีไปยังประเทศเยอรมนีครับ

และรองผู้บังคับการกองปราบราม

เพื่อรับตัวอดีตพระพรมเมธีกลับมาที่ประเทศไทย
หลังจากถูกตำรวจสกัดจับได้ที่สนามบินแฟรงคเฟิร์ตครับ
โดยอดีตพระพรมเมธีได้หลบหนีจากกรุงเทพมหานคร

ก่อนเดินทางต่อไปยังจังหวัดนครพนม
แล้วก็นั่งรถเข้าไปยังสปลาว
โดยการช่วยเหลือของตำรวจผู้กว้างขวางของฝั่งลาวครับ
จากนั้นนั่งรถต่อไปยังลาวใต้
ข้ามไปยังกัมพูชาแล้วก็ต่อไปยังเวียดนาม
เพื่อไปขึ้นเครื่องบินที่สนามบินนครโฮจิมิน
ต่อไปยังสนามบินโดฮาของกาต้า
และก็มุ่งหน้าบินต่อไปยังประเทศเยอรมนีครับ
แต่ว่าสุดท้ายตำรวจไทยได้บ่อแสว่า
เมื่อไปถึงเยอรมนีอดีตพระพรมเมธี
ไม่ผ่านขั้นตอนของการตรวจสอบเอกสาร
หรือว่าตมการตรวจคนเข้าเมืองครับ
แล้วก็ถูกควบคุมตัวไว้ที่สนามบิน
ทั้งนี้อดีตพระพรมเมธีได้ถือหนังสือเดินทางราชการเป็นปกน้ำเงิน

โดยมีกำหนดอายุหนังสือเดินทาง ห้า ปี หมดอายุในปี สองพันห้าร้อย

จะควบคุมตัวอดีตพระพรมเมธีกลับมาดำเนินคดีตามกฎหมายในประเทศไทย

ในส่วนของผู้ที่ให้การช่วยเหลือในการพาตัวหลบหนีนั้น
มีบรรยายงานข่าวแจ้งว่าพนักงานสอบสวนดำเนินการอยู่
ในการขออนุมัติศาลออกหมายจับถึงห้าคน
ที่เกี่ยวข้องกับการพาอดีตพระพรมเมธีหลบหนีในครั้งนี้
โดยเป็นคนไทยสามคนแล้วก็เป็นคนลาวสองคนครับ